ช่วงนี้มาดูเรื่องของลักวิ่งชิงปล้นกันหน่อยนะคะเป็นการเตือนภัยค่ะ
แม้ว่าคุณจะอยู่ในร้านสะดวกซื้อบางทีก็อาจจะไม่รอด
นั่นสิ ขโมยเขาเข้ามามาเอากระเป๋าไปได้เนี่ยนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดค่ะในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูหน่อย
คุณป้าท่านนี้เดินเข้ามาแล้วนะคะมาซื้อของ
แล้วจะเห็นว่าเนี่ยด้านหลังด้านหลังอ้อมเสามาแล้วนี่เป็นคนร้ายนะคะ
ซุ่มอยู่ด้อมด้อมมองมองกล้ากล้ากลัวกลัว
เดินหยุดหยุดอยู่แบบนี้แต่ว่าสุดท้ายค่ะใจกล้าพอแล้ว
เดินเข้ามาหยิบกระเป๋าวิ่งหนีออกไปเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงคุณ โอ้กลางวันแสก พนักงานก็อยู่กันครบ
คนมาซื้อก็เยอะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้อย่าคิดว่าโจรเนี่ย
มันฉกกระเป๋าเฉพาะข้างถนนนะในร้านสะดวกซื้อแบบนี้
คนเยอะแบบนี้มันก็เอาอะ เดี๋ยวนี้มันไม่เลือกที่แล้วนะคุณ มันคิดได้เนอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ฉกกระเป๋าได้วิ่งหนีออกไปเลยนะคะ
คุณป้าที่เป็นเจ้าของกระเป๋าก็วิ่งออกไปหน้าร้านตะโกน
ช่วยด้วยช่วยด้วยโจรเอากระเป๋าไป
สรุปสุดท้ายดีค่ะมีพลเมืองแล้วก็ทหารเกณฑ์อยู่แถวนั้นพอดีเลย
มาจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้นะคะ
ช่วงของการที่พลเมืองดีไปจับตัวคนนี้เนี่ยนะคะ
คนร้ายรายนี้เขาก็ไม่ได้พยายามต่อสู้นะ
มีแต่แค่ดึงพยายามจะดึงจะรั้งตัวเองเพราะว่าอยากจะหนีเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายค่ะพลเมืองดีจับไว้แบบนี้
นายทหารช่วยจับไว้แบบนี้ตำรวจก็ตามมาจับอีกทีหนึ่ง
นำตัวส่งดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ